ผ่านไปละหน้าแมนชั่น จากนั้นไม่นานเนี่ยค่ะมีชายอายุ
ประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีคนนี้ค่ะ สวมเสื้อ
คลุมแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นทำทีเป็นคุยโทรศัพท์
เดินเข้ามาบริเวณทางเข้าแมนชั่น แล้วก็มองไปเนี่ย อ๋อ
เห็นไหมราวตากผ้าเนี่ย แล้วก็เดินออกไปแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมานะ
มาหยิบเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ แล้วเดี๋ยวก็เดินออกไปหลบหนีไปแบบนี้ค่ะ
แล้วคลิปนี้เขาก็เผยแพร่โดยผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าธินกรมาศศรี เขาก็นำเรื่องราวนี้มาโพสต์
แล้วก็ มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่แมนชั่นแห่งนี้อยู่ในซอยงามวงวานสิบสอง
วันเกิดเหตุเนี่ยตากผ้าไว้ที่ด้านล่างของแมนชั่นแล้วก็ลืมเก็บ
เช้าตื่นขึ้นมาพบว่าผ้าที่ตากเอาไว้เนี่ยเป็นผ้าอ้อมของลูกวัยหนึ่งขวบ
เสื้อแล้วก็กางเกงเนี่ยรวมกันสักประมาณสี่สิบกว่าชิ้นได้หายไปเกลี้ยงลาวเลยค่ะ
ก็เลยไปแจ้งให้เจ้าของแมนชั่นเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูหน่อย
แล้วก็เห็นอย่างที่ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นชายขับรถเก๋งมาจอด
ขับรถเก่งด้วย เออแล้วเอาไปทำไมเสื้อผ้าเขา ใช่รถเก๋งสีเหลือง เนี่ย
แล้วเอาแต่ชุดเด็กใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือลักษณะเหมือนแบบก็น่าจะมีพอสมควรนะ
ขับรถเก๋งมาแต่งตัวผิวพันธุ์ก็โอเคระดับหนึ่งอะนะ แล้วมาเอาเสื้อผ้าเด็กด้วยนะ
เออที่ตากเอาไว้อย่างนี้ค่ะใครจะไปคิดว่าตากเสื้อไว้แล้วมันจะหายไปหมดราวอะนะคะ
ดูสิเ ต็ม ไม้เต็มมือเลยอะหยิบ ไปหมด เลยอะ เออเออ เนี่ย เอา ไปหมดเลย
คือตอนนี้เจ้าทุกข์เขาแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพเมืองนนทบุรี
ก็อยากจะฝากไปถึงตำรวจให้สอดส่องตรวจตาบริเวณดังกล่าวด้วย
เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเขาบอกว่าของหายบ่อยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวนี้คนเราพฤติกรรมแปลกเยอะนะ ใช่
ขโมยของก็แปลกเหมือนกัน เอาเสื้อผ้าเด็กเต็มเลย
ไปหยิบไปหยิบหน้าตาเฉยเลยนะครับ